ต่อกันที่อีกหนึ่งลูกผู้ชายแล้วกันค่ะ

เขาได้เล่าเรื่องราวนะคะผ่านโลกโซเชียลให้เราได้ชื่นใจ

เพราะเขานั้นได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ก็คือสัตว์โลกน่ารักนั่นเองน้องแมวนั่นเองค่ะ

อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้สังคมยิ้มได้
เมื่ออ่านเรื่องราวของนักร้องนักแสดงหนุ่ม

ในความเมตตาที่มีต่อลูกแมว

ว่าขณะกำลังเดินทางผ่านแยกเอกมัยรามอินทา
ได้พบกับลูกแมวที่หลุดมาแล้ววิ่งหลบรถอยู่กลางสะพาน
เขาจึงตัดสินใจจอดรถชิดเลนขวาเพื่อลงไปช่วยแมว
และต้องออกแรงไล่จับกันเล็กน้อยจนเกือบจะถูกรถเฉียว
ก่อนจะประกาศให้เจ้าของแมวตัวจริงมารับสัตว์เลี้ยงคืนได้
พร้อมกันนี้ยังฝากขอโทษผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในตอนนั้นด้วย

ในขณะที่โลกออนไลน์และกลุ่มคนที่รักน้องแมวน้องหมา
ต่างพากันชื่นชมในน้ำใจของหนุ่มแบงค์ที่มีต่อเพื่อนร่วมโลกค่ะ
เชื่อว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนตอนนั้นเนี่ยจะให้อภัยคุณแบงค์นะคะ
เพราะว่าได้เห็นภาพน่ารักแบบนี้ค่ะ
ดารามาเล่าเรื่องราวดีๆผ่านโซเชียลให้เราได้ฟังกันค่ะ นี่แหละลูกผู้ชายตัวจริงเลยนะคะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา
ที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลยแล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆแล้วคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ดีๆ